อยากจะถามว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงมีชื่อเป็นทางการว่าอะไรค่ะ

สถานีรถไฟไทย
เฉลยครับ ค่ะ คนมั

เทพค่ะ ก็ไม่

แล้วเปลี่ยนใจ อะไม่ ใช่กรุงเทพแล้ว เปลี่ยนใจทำไม

นะฮะ แพ้แล้ว ได้จัง

คุณสมจิตนะครับ ขอบคุณ ครับ ครับ ขอบคุณนะครับไม่เป็นไร
ครับตอนนี้มีลุ้น

กับโอ๊ตถ้าโอ๊ตตอบถูกข้อนี้ก็เข้าไปลุ้นกันต่อ
แต่ถ้าตอบผิดจุ๊บแจงเข้ารอบเลยทันทีไปชิงเงินแสนนะครับผมครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย
มีน้องแซคนะฮะแล้วก็คุณเล็กแล้วก็มีพี่สุรีนะครับ

สวัสดีครับชื่อเล็กครับเป็นคนจังหวัดขอนแก่นครับ

พี่เจอรี่มา อะไรวะนะเฮ้ย
เขาเก่งจังไง หุ่นนาง ไม่อยาก
เป๊ะมากตอนนี้ ร้องเพลงอะไรอะ เก็บเธอ

มาดูซิว่าพี่เชอรี่จะช่วยให้ได้เข้ารอบหรือเปล่านะครับ
มีอยู่สี่เหรียญลงกี่เหรียญดีครับ

เอาละสามเหรียญในข้อนี้นะครับ
คำถามจะเกี่ยวกับขอนแก่นหรือไม่ฟังครับ

ดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นคือดอกอะไรครับ
หมอเพื่อนมา
ชื่อจะเป็นคนสู้

จริงเหรอ ไม่จริง ตอบไปเลย ดอกคูณ เลือกเอา

ดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นก็คือ ดอกคูณครับ
หอมเออขอบคุณเชอรี่ครับ
เป็นข้อแรกที่ตอบถูกนะฮะ
เอาล่ะมีลุ้นกันระหว่างจุ๊บแจงนะฮะกับโอ๊ตตอนนี้เท่ากันแล้วหกคะแนน
ส่วนเชอรี่รับไปอีกหนึ่งดวงดาว
ข้อนี้นะฮะ จุ๊บแจงก็ต้องไม่พลาดนะฮะถึงจะมีสิทธิ์ไปลุ้นเงินแสนนะครับ
เอาละส่วนน้องน้ำเย็นยืนให้กำลังใจนะจ๊ะ
วงล้อมหาชนมาครับ หมุน
น้ำผึ้งแล้วก็มีคุณพันธ์นะครับ
เลือกใครคะ เอาพี่น้ำผึ้งค่ะ

ขอเป็นหมายเลขสามหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ นะครับ
ต่อมาแล้วนะครับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ
ถ้าคำตอบในข้อนี้ถูกนะฮะก็มีสิทธิ์ที่จะชิงเงินแสนมาก
แต่ถ้าตอบผิดก็ต้องไปลุ้นเขาว่าเขาจะตอบถูกหรือตอบผิดนะครับ ค่ะ
ขอให้เป็นข้อที่สามนะครับ

ไม่เป็นไรนะฮะขอบคุณคุณสมจิตนะครับขอบคุณนะครับ

มีนะครับคุณไกด์นะฮะ พี่สาวน้องฟูจิแล้วก็คุณกั้ง เป็นน้องฟูจินะฮะ
เลือกมาแล้วนะครับเลือกน้องฟูจิน้องฟูจิแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีค่
ชื่อฟูจิค่ะ อยากเลี้ยงหมามากค่ะ แต่ที่บ้านไม่มีใครให้เลี้ยงเลย

พี่สมจิตครับ เอามาพี่สมจิต อูนี่

หรือตกรอบโดยคุณสมจิตเลยนะ เมื่อกี้ก็จุ๊บแจงไปแล้ว อืม อะแต่ถ้าตอบถูกเข้ารอบ ถูกต้อง
เดช เสมอดีกว่าเว้ย แล้วดูคู่ขี้กัน หนึ่งเหรียญสุดท้ายกดเลยครับ ลงเลยนะครับ หนึ่งเหรียญเลย
ข้อนี้ถ้าตอบถูกเข้ารอบไปเลยนะครับ

จิมีคำถามค่ะ ถ้าเกิดว่า
หมาพันธุ์ปั๊กกับหมาพันธุ์บีเกิล

สองก็คือพันปั๊กนะฮะ
จะมีชื่อพันธุ์ว่าอะไรนะครับ

หรือว่า สี่พัน แด่งนะครับ

บ้านดังนั่นแหละ แม่

เกาทั้งวันเกาทั้งวัน อ้าวมา
น่าจะเป็นอะไรถ้าเอาบีเกิลกับปักมา

เพราะต้องใช้สองตัวนี้รวมกันเป็นหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคำว่าปั๊กเกิ้ลเนี่ย

ผสมกันระหว่าง Beagle and Pug

ตอนนี้นะฮะถ้าตอบถูกเข้ารอบไปเลย
ใช่หรือไม่ครับ เฉลยค่ะ นั่นก็คือหมาพันธุ์ปักปักปักเกิล

จะต้องบอกว่าเดี๋ยวในช่วงหน้านะฮะ

สมจิต สมจิต สมจิตพี่สมจิต สมจิต
พี่สมจิตครับ อ่าโอเค